มาตรวจสอบเรื่องราวในโลกโซเชียลกันหน่อยนะฮะ

จะเล่าเรื่องที่เด็กถูกคุณครูทำโทษ
แล้วพ่อแม่ก็ไปเอาเรื่องถึงที่โรงเรียน

คุณครูเขามีวุฒิภาวะทางอารมณ์ในการสอนเด็กไหม

เรื่องนี้ต้องไปถึงผู้อำนวยการสถานศึกษา

บางคนก็บอกว่าทำไมคุณครูถึงทำแบบนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
เพราะว่าเรื่องนี้มีการแชร์ลงโลกโซเชียล
น้องเรียนอยู่ชั้นอสองคุณอนุบาลสอง สี่ขวบ
แล้วหูเนี่ยค่ะเป็นแผลเลย
เป็นรอยช้ำเป็นรอยขีดขวนด้วยค่ะแบบนี้คุณผู้ชม
คุณพ่อเขาโพสต์ทางเฟซบุ๊กไว้แล้วก็ดูสิคะ
ลูกเนี่ยเหมือนกับโดนบิดโดนจิกที่หลังหู

เขียนว่าลูกผมโดนคุณครูลงโทษขนาดนี้เลยหรือครับ
ไม่เคยถามลูกผมว่าเจ็บไหมไปรักษาที่ไหนหรือยัง
ใจร้ายจริงสงสารลูกมากครับ
เด็กอนุบาลสองทำไมต้องมาเจอเรื่องโชคร้ายแบบนี้ด้วยครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ลงพื้นที่
ไปเจอกับคุณพ่อของน้องที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กนี่แหละ
ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ
เจอคุณพ่อวันลบก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง
บอกว่าที่รู้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม

ทีนี้คอเสื้อมันไปโดนตรงหลังหูไง

ลูกร้องแล้วลูกก็บอกด้วยบอกว่าหนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
พอไปดูที่หูก็โอ้โหลูกไปโดนอะไรมาเนี่ย

มันมีรอยเล็บที่ใบหูลูกสาวด้วย
ทีนี้คุณพ่อก็เลยไปถึงที่โรงเรียนเลยค่ะ
พอไปถึงปั๊บคุณครูประจำชั้นเห็นว่าพ่อมากับน้อง
ก็รีบเดินเข้ามาที่ดูใบหูของน้องเลยนะ
และคุณครูก็ยอมรับว่าคุณครูเนี่ย
บิดได้จิกหูของลูกสาวจริง
และคุณครูก็ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ทีนี้คุณพ่อก็สงสัยสิคะว่าทำไมต้องทำขนาดนี้
เลยไปหาผอซึ่งผอก็เสนอทางออกมาให้สองทางค่ะ
หนึ่งคือย้ายห้องเรียนสองคือให้เด็กเนี่ยลาออก
แล้วทางโรงเรียนคุณพ่อบอกนะ
ไม่ได้มีนโยบายจะเยียวยาช่วยเหลืออะไรเลย
พ่อก็เลยบอกว่าโอ้โหต่อให้ย้ายห้องไป

ก็เลยตัดสินใจเอาลูกสาวออกให้ไปเรียนโรงเรียนอื่นดีกว่า
แล้วคุณพ่อก็บอกว่าก็เลยมาโพสต์เรื่องนี้ลงเฟซบุ๊ก
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องราวร้ายกับลูกคนอื่น

เวลาที่คุณพ่อโพสต์น่ะบอกว่าคุณครูคนนี้
เคยตีเด็กคนอื่นจนเด็กไข้ขึ้นมาแล้ว
คุณพ่อก็ไปแจ้งความเรื่องนี้ไว้ที่สภ.เมืองชัยนาทแล้ว ทางด้านผู้อำนวยการว่ายังไงบ้าง ก็ไปสอบถามผอ.คมคายน้อยเอี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียนวรรณรัตน์วิทยา ก็บอกว่าได้เจอกับผู้ปกครองแล้วแหละ
แล้วก็ตกลงกับผู้ปกครองเด็กแล้วตั้งแต่วันศุกร์
ซึ่งผู้ปกครองก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณครูประจำชั้น

ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ปกครองที่สามารถจะทำได้คือการไปแจ้งความ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ถามว่า
แล้วครูประจำชั้นชั้นอนุบาลสองที่ก่อเหตุคนนี้ล่ะคะ
พอบอกแบบนี้ บอกว่าครูเนี่ยอาจจะทำไปเพราะว่าลืมตัว
โรงเรียนก็มีการสอบสวนมีการทำทันบนเอาไว้แล้ว
ถ้ามีเรื่องลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ผอบอกว่าก็ต้องให้ครูออกจากโรงเรียนไป

ก็เป็นเรื่องที่เรานำเสนอเพราะหลายคนพ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกไง
โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านที่สองหลังที่๒
แต่พอเอาลูกไปอยู่แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ